มวยคู่หยุดโลกโซเชียลระหว่างอิคคิวซังนักมวยไทยชื่อดัง
กับเสียโป้อานนท์เน็ตไอดอลขวัญใจวัยโจ
ซึ่งก็วางเดิมพันกันไว้สูงมาก
ตกลงวันนี้ต้องเลื่อนออกไปนะครับ
ปล่อยให้คนที่รอลุ้นทั้งในและก็นอกโซเชียลรอเกอร์กันไปนะครับ
เรื่องราวของมวยคู่นี้นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร
ก่อนที่นัดชกกันในวันนี้แล้วก็ต้องเลื่อนออกไปติดตามจากรายงานครับ ไฟสถานโซเชียลระหว่างอิคิวซังกอรุ่งธนเกียรติกับเสียโป้อานนท์ที่ท้าทายผ่านการไลฟ์เฟซบุ๊กด้วยรูปแบบสี่รุมสองจนมีการนัดหมายการเซ็นสัญญากำหนดกติกาวางเงินเดิมพันเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมปี
ที่แล้ว พร้อมตกลงจะชกกันในวันเด็กแห่งชาติ คือวันที่ สิบสาม มกราคม ก่อนที่จะเลื่อนมาเป็นวันนี้ สิบห้า มกราคม
ล่าสุดวันนี้ในช่วงบ่ายได้มีการไลฟ์เฟซบุ๊กระหว่างทั้งสองฝ่าย
โดยเสียโป้ประกาศเลื่อนการชกออกไป
ให้เหตุผลว่าอีกฝ่ายนั้นขอเลื่อน
ทั้งที่ทุกอย่างจัดเตรียมไว้หมดแล้ว

เรียกทางฝั่งของอิคคิวซังเคลียร์ด่วน
เพื่อความชัดเจนว่าไฟล์นี้จะเดินหน้าต่อไปหรือไม่
และสาเหตุที่แท้จริงคืออะไร
อีกทั้งยังมีการท้าทายให้อีคิวสั่ง

หลังมีข้อคอรหาจากแฟนมวยมากมายเหลือเกิน

ไม่เชื่อว่าไฟล์นี้จะเกิดขึ้นจริง
และในที่สุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมา
ทั้งคู่ได้มาเผชิญหน้ากันอีกครั้ง
โดยทางอีคิวซังให้สัมภาษณ์ยอมรับว่า

เนื่องจากความไม่พร้อมในหลายด้าน
แต่ยืนยันว่าจะมีการชกเกิดขึ้นอย่างแน่นอน

ส่วนวันเวลาและสถานที่จะสรุปอีกครั้ง
ซึ่งคราวนี้ค่าใช้จ่ายในการจัดการทั้งหมด

ซึ่งคาดว่าจะมีการเก็บค่าผ่านประตูด้วย
ผมไม่กังวลใจเลยครับตอนนี้ผมก็ต้องหาเงินมาออกกับเขา
ผมคือว่าเดี๋ยวว่าเราจะต้มคนดูอะ

แต่ว่าไม่มีการเอาคืนใดทั้งสิ้นต้องต่อยกันเท่านั้น

ตอนนี้ยอดมันเท่าไหร่เท่าเดิมอะครับตอนนี้มีอยู่สามล้านครับ
ข้างละ ไม่ข้างละล้านห้าครับ ล้านห้าคือตอนนี้เนี่ยสามล้าน ครับ
ก็ไม่อยากให้มีเรื่องกันครับอยากให้ดูมัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้รับการยืนยันว่ามีการติดต่อขอเช่าสถานที่จริงในราคา สี่แสนห้าหมื่น บาท
และมีการจ่ายเงินมัดจำไปแล้วส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายมีการขอเลื่อน
ซึ่งการชกจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการจ่ายเงินค่าเช่าส่วนที่เหลือ
แต่หากไม่จ่ายอาจต้องเจรจาเรื่องการยึดเงินมัดจำ
รวมถึงต้องมีใบอนุญาตจัดการแข่งขันจากการกีฬาแห่งประเทศไทย
มาแสดงในไฟล์นี้เพื่อความถูกต้องตามพรบกีฬามวย
หลังจากนี้คงต้องติดตามกันว่าไฟล์ระหว่างเสียโป้กับอิคิวซัง
จะเกิดขึ้นภายในหนึ่งเดือนหลังจากนี้หรือไม่
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน